ที่จะนำเสนอต่อไปนี้อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมชื่นชมกับพลเมืองดีท่านนี้นะคะ
เป็นคุณลุงอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ในนั้นมีเงินเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ
แต่ว่าไม่เก็บไว้กับตัวเองค่ะเอาไปส่งตำรวจประกาศหาตามเจ้าของนะคะ
ซึ่งเจ้าของเขาก็มารับแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ
คุณลุงพลเมืองดีรายนี้มีชื่อว่าคุณลุงชูโชคสมคิดทวีโชคนะคะ
อายุหกสิบสี่ปีมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
วินของคุณลุงอยู่ตรงข้ามร้านประนอมเขตเทศบาลเมืองชนบุรีค่ะ
คุณลุงชูโชธเก็บกระเป๋าเงินได้เย็นเมื่อวานนี้เอง
ในกระเป๋าตรวจสอบดูมีเงินสองหมื่นบาท
ก็เลยรีบเอาไปมอบให้กับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

ต่อมาไม่นานค่ะเจ้าของมาเลยค่ะ
นางสาวสิรินขวัญบัวงามอายุยี่สิบหกปี

ติดต่อขอรับกระเป๋าคืนด้วยความดีใจเลยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าทำกระเป๋าหาย
น่าจะเป็นที่หน้าที่ทำการปรายศนีย์บางปลาสร้อย
เงินทั้งหมดในกระเป๋านะคะสองหมื่นกว่าบาทนี่นะคะ
เบิกมาใช้ในบริษัทเป็นเงินบริษัทด้วย
พร้อมกันนี้นะคะหลังจากที่ได้กระเป๋าสตางค์คืนแล้วก็ดีใจ
ก็เลยมอบเงินจำนวนหนึ่งเป็นสินน้ำใจให้กับคุณชูโชธคุณลุงชูโชธ
แต่คุณลุงชูโชคไม่ขอรับค่ะ
บอกว่าเป็นคนดีต้องหมั่นทำความดีไม่ขอรับไว้
และหลังจากนี้จะเอาบทเรียนนี่แหละไปสอนลูกๆด้วยค่ะ
ร้อนเนี่ยถ้าเป็นพนักงานนี่โดนโดนหักเงินเดือน โดนพิจารณาเรื่อง เงินเดือนหลายอย่าง อ๋อ แล้วทำไมตอนแรกเราไม่คิดเอาเป็นของตัวเองครับ มัน มันเหมือนกับมันคาใจอะ ถ้าไม่ใช่เงินของเราแล้วเราเอาไปเนี่ยมันมันเหมือนมีบาปติดอยู่ในใจเรา เราก็ไปสอนลูกหลานไม่ได้และอีกอย่างลูกผมผมสอนลูกมาทุกคนว่าครับ ครับ ครับ
ให้เป็นคนดี อย่าให้ผู้คนเขาเดือดร้อน
เป็นคุณพ่อตัวอย่างแบบนี้พันธุ์ตำรวจเอกสมโชคตาผลผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีก็เลยต้องกล่าวชื่นชมคุณลุงชูโชคหน่อยนะคะ
พร้อมบอกมีอีกนิดนึงหนึ่งประโยค
คนดียังมีอยู่ในสังคมค่ะ ครับ